คุณผู้ชมอย่างที่บอกพอตอนนี้มันได้รับผลกระทบกันหมด
ตลาดตลาดนี่หลายที่ก็หวั่นวิตกก็กังวลเหมือนกัน
ตลาดสี่มุมเมืองที่ปฐุมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการออกมาประกาศงดขายอาหารทะเลรวมถึงกุ้ง
เริ่มเลยนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
ซึ่งตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมีการออกประกาศมาห้ามขายอาหารทะเลรวมถึงกุ้งทุกประเภทในพื้นที่ตลาดตั้งแต่เมื่อเจ็ดโมง
ที่ผ่านมาค่ะแต่คือ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกปลาหอยแล้วก็ปูน้ำจืดอันนี้ขายได้นะ

ถ้าเกิดมีใครฝ่าฝืนเอาพวกอาหารทะเลมาขายเนี่ย
ทางตลาดเขาบอกเลยจะพักการขายเจ็ดวัน
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ค้ายังทำผิดซ้ำซ้อนอีกเนี่ยซ้ำซ้อนอีกเนี่ยนะคะ
ก็จะเพิกถอนสัญญาแผงค้า
แล้วก็ประกาศห้ามแผงค้ารับแรงงานต่างด้าว
ที่มีการลักลอบเข้าประเทศมาทำงาน
รวมถึงห้ามแรงงานแผงค้าต่างด้าวออกนอกประเทศโดยเด็ดขาด
แล้วก็มีการประกาศเกี่ยวกับบุคคลที่เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาคร
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือว่าผู้ค้าอาหารทะเล
ผู้ค้าตลาดสดหรือว่าคนที่ไปตลาดกลางกุ้ง
เข้ามาในตลาดสี่มุมเมืองโดยเด็ดขาด
ยกเว้นนะ ยกเว้นผู้ค้าสินค้าพวกผักผลไม้
อันนี้สามารถเข้าตลาดสี่มุมเมืองได้ตามปกติ
แล้วใครที่เข้าไปในตลาดจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดนะคะ
ถ้าฝ่าฝืนเขามีการปรับ
ก่อนเข้าตลาดเนี่ยก็ต้องมีการคัดกองมีการตรวจวัดอุณหภูมิ
มีจุดบริการแอลกอฮอล์รอบตลาดมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย
ออกประกาศออกมาแล้วมีผลบังคับใช้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้คุณทัศนัยเอาจริงตั้งแต่เป็นข่าว
ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมันส่งผลกระทบนะ ครับ
กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
ก็แพ้กุ้งมันปิดแล้วไงใช่เอาเลี้ยงกุ้งไปจะส่งที่ไหนล่ะ
ตอนนี้มันได้รับผลกระทบอย่างที่บ่อกุ้ง
ในตำบลดอนคาอำเภอบางแพรที่ราชบุรีเนี่ยนะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่เลี้ยงกุ้งมากที่สุดในไทย
พื้นที่เนี่ยรวมแล้วโอ้โหเป็นหลายหมื่นไร่เลยค่ะคุณผู้ชม
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเขาก็ออกมาโอดครวนว่า
ตอนนี้พวกเราได้รับผลกระทบเหลือเกิน
ตอนแรกคิดเอาไว้ว่าเออช่วงปีใหม่นี้
จะขายกุ้งได้ราคาดีแน่เลย
คนจะต้องต้องการซื้อกุ้งไปเฉลิมฉลองเอาไปกินไปปิ้งไปย่างกัน
แต่พอมาเจอสถานการณ์ปิดแพร่กุ้งส่งกุ้งขายไม่ได้อะ
จะต้องเอาขึ้นรถไปขายตามร้านอาหารไม่ผ่านตลาดกุ้ง
แม้ว่าจะได้ราคาต่ำแต่ยังไงก็ต้องขาย
เพราะคุณคิดดูสิคือถ้าเกิดไม่ขายปล่อยไว้กุ้งมันก็ตาย
ทีนี้ก็เลยอยากที่จะให้ผู้บริโภคมาซื้อกุ้งได้เลยนะ
มาโดยตรงกับผู้เลี้ยงที่บ่อได้เลย
แล้วก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
อันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในตำบลดอนคาอำเภอบางแพรที่ราชบุรี
เขาก็ฝากบอกมาเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะต้องได้ราคาแน่ๆ
เพราะว่าทุกคนจะมีวันหยุดจะซื้อของไปฝาก
แล้วมาเกิดโควิดอย่างเงี้ย เป็นไงแพก็ปิด กุ้งก็ส่งไม่ได้แล้วก็ค่าอาหารก็เป็นหนี้เขา สารพัดอะก็ออกไม่ได้แล้วกุ้งถ้ามันถึงเวลาออกปุ๊บไม่ได้เนี่ยมันโอกาสมันตายโอกาสเสี่ยงตายมันก็ ก็เยอะถ้าตายแล้วไม่มีที่ส่งเนี่ยยิ่งกระทบหนักเลย แพก็ปิดแล้วน็อกดาวน์

เปลี่ยนวิธีการจากที่เราไปซื้อตลาด
หลายคนบอกว่าอาจจะอยากช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง

ที่สำคัญปรุงให้สุกก่อนรับประทานนะครับ